ไปดูคลิปนี้กันค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นกันบ้างแล้วนะคะ
แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลที่ราชบุรี
มีผู้หญิงคนนึงนะคะเขาพาแม่กับน้องสาวไปดูดวง
ไปดูดวงกับพระที่วัดแห่งหนึ่งค่ะ
เริ่มต้นเรื่องก็เกิดคำถามแล้วนะคะว่าเอ๊ะพระดูดวงได้ด้วยเหรอ
ใช่กิจของสงฆ์ไหมนะคะแต่เรื่องมันมีต่อนะคะ
คือไปดูดวงแล้วเธอไม่ทันได้ใส่ซองสี่ร้อยบาทที่เป็นค่าครูในการดูดวง
สุดท้ายเนี่ยพระสาบแช่งเธอให้วิบัติมีอันเป็นไป

งั้นไม่ดีหรอกหน้าตาเราสวยอยู่แล้ว หนูไม่เคยทำกับใครก่อนแม่ชีหนูไม่เคยทำกับใครก่อนหนูเข้ามาหนูให้ความเคารพทุกอย่าง นี่แหละค่ะตามคลิปนี้เลยนะคะ

เสียงของผู้หญิงคนนี้นะคะเป็นเสียงของเจ้าของร้านสักคิ้วในจังหวัดราชบุรี
บอกว่าจุดที่พีคสุดที่ทำให้เธอโมโหที่สุดก็คือ
พระสาบแช่งเธอให้วิบัติมีอันเป็นไปลักษณะประมาณนี้นะคะ
โพสต์คลิปนี้แล้วก็มีข้อความระบายเอาไว้แบบนี้ค่ะ
พอร์ตมากวันนี้เจอพระแบบนี้ไม่มีเงินเข้าไม่ได้นะไม่ใส่ซองฉีกซองทิ้งต่อหน้าเลยนะชี้หน้าสาบแช่งง้างมือจะตบ
นี่คือเหตุผลที่โวยวายใครเจอแบบนี้แล้วทนได้ทนไปเราไม่ทนถ้าไม่โวยวายก่อนคงโดนตบไปแล้ว
ไม่รู้ใครจะต้องมากราบไหว้พระแบบนี้อีกเท่าไหร่ยกมือท่วมหัวสาธุเลย
นี่คือข้อความที่เธอโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะพร้อมกับคลิปนี้
คนแสดงความคิดเห็นกันเยอะวิจารณ์กันหนักมากค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของคลิปมานะคะ
นางสาวแววตะวันลีเทียนอายุยี่สิบเก้าเล่าให้ฟังว่าเช้าวันที่สิบสองกันยายนนะคะพาแม่กับน้องไปดูดวงที่วัดสุขอารีธรรมารามอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
พอไปถึงเนี่ยนะคะก็ไปรอบนสาราคนก็เต็มเลย พอถึงคิวเจ้าหน้าที่วัดบอกว่าให้ไปเช่าพานขันครูมาไหว้ก่อนดูดวงนะร้อยหนึ่ง
เธอก็เอาเงินใส่ตู้ไปร้อยหนึ่ง

แล้วก็บอกว่าเอาไว้ใส่ให้หลวงพ่อนะ
แต่เธอยังไม่ทันได้ใส่เงินในซองนี้ค่ะ

ตอนนี้โยมดวงตกสุดเลยนะ

เพราะขันครูของหลวงพ่อสี่ร้อยกว่าบาท
อีกอย่างโยมพลาดไม่ใส่ซองให้หลวงพ่อ
เธอเลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวรีบใส่ให้
เธอก็กำลังจะเอาเงินใส่ซองให้

ไม่มานั่งดูดวงให้ใครฟรีของฉันมีครู
เธอบอกว่าเธอก็รีบยกมือไหว้ขอโทษนะคะ

เธอบอกว่าหลวงพ่อฉีกซองทิ้ง
แล้วบอกว่าไม่รับแล้วเธอก็พยายามจะขอโทษ

แต่กลายเป็นว่าหลวงพ่อสาบแช่งให้ชีวิตวิบัติ
บอกนี่แหละประโยคนี้แหละมาสาบแช่งเธอ

แล้วก็เลยเกิดการทะเลาะกันเถียงกันตามที่เห็นในคลิป
ทำผิดตรงไหนนู่นนี่นั่นเขาบอกว่า ชีวิตมึงต้องวิบัติ พูดอย่างแบบเนี้ยเพื่อพอแค่คำนั้นคำเดียวหนูลุกขึ้นเลยแล้วหลวงพ่อทำไงรู้ไหมหลวงพ่อลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมือลุกขึ้นมาแล้วง้างง้างมือจะตบ เธอก็เลยบอกว่าประเด็นแรกเลยนะคะ
เธอจะไปร้องเรียนก่อนเลยที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดราชบุรี

เพื่อให้ตรวจสอบพฤติกรรมของพระรูปดังกล่าวที่อยู่ในคลิปนะคะ

ทีมข่าวก็เลยไปที่ต้นเรื่องเลยไปที่วัด
วัดสุอารีธรรมรามนะคะ
ไปพบกับพระที่อยู่ในคลิปเลยค่ะ
พระจินดาเขมะสรโนอายุหกสิบเอ็ดแล้ว

ท่านเป็นพระไม่อยากสร้างเวรสร้างกรรม

เหตุการณ์ในคลิปมีความเข้าใจผิดพลาด
เรื่องเรียกร้องเงินสี่ร้อยบาทไม่เป็นความจริง

ส่วนเรื่องฉีกซองท่านยอมรับว่าฉีกซองจริง
แล้วก็ได้ขอโทษไปแล้ว
แต่ฝ่ายผู้หญิงเขาลุกขึ้นมาโวยวาย
แล้วผู้หญิงคนดังกล่าวแต่งตัวไม่เหมาะสม
นั่งไม่เรียบร้อยถ้ามีคนไม่หวังดีเอาไปโพสต์

กิริยาก็ไม่เหมาะสมเข้ามาประชิด
พระบอกว่าท่านเองต้องยืนหนี
แล้วก็ทำท่าง้างมือไปด้านหลัง
กลายเป็นว่าผู้หญิงเข้าใจผิดคิดว่าพระง้างมือจะตบ
แต่พระจินดาบอกว่าท่านก็มีพยาน

พระจินดาบอกว่าก็พร้อมจะชี้แจง อาตมาก็ยืนยันคำนี้ว่าไม่ได้เรียกร้องเงินทองของโยมแม้แต่บาทเดียว โยมเอาไปใส่ตู้
โยมเข้าเดินเข้าไปเซเว่นโยมไปหยิบของออกมา แล้วโยมบอกเดี๋ยวจะวันหลังจะเอาเงินมามาให้เนี่ย

มีมูลความจริงที่โยมพูดทุกอย่าง
หนึ่งเรื่องการตบผู้หญิงฉันก็ไม่เคยทำ
ฉันลุกขึ้นเพราะฉันต้องป้องกันตัวและ

นี่ที่ทางพระบอกใช่ไหม แต่จะเอาไปเปรียบเทียบกับร้านสะดวกซื้อ ค่ะ
จะเซเว่นหรือว่าร้านค้าที่ไหนก็คงไม่ได้ใช่ไหม ใช่ค่ะนี่ไม่ใช่การซื้อของอะค่ะ
เพราะว่านั่นเขาทำมาค้าขายเขาเป็นกิจการพาณิชย์ใครจะซื้อของก็ต้องจ่ายตังค์
แต่ท่านบอกว่าอ๋อจะมาสังกฐานแล้วจะมาให้เงินทีหลัง
ที่วัดเขาไม่ได้มีหน้าที่เพื่อจะให้คนคือมาทำบุญเนี่ยมันอยู่ที่จิตเออ ความต้องขึ้นอยู่ กับความ ศรัทธาจะ
ทำเท่าไหร่ยังไงก็ต้องแล้วแต่คนทำบุญ ก็ท่านก็ชี้แจงของท่านว่าอย่างนี้แล้วกันนะใช่ไหม
ก็เลยไปคุยเพิ่มนะคะไปคุยกับเจ้าหน้าที่วัดนะคะ
เจ้าหน้าที่วัดบอกว่าผู้หญิงที่อยู่ในคลิปอะนะคะเขาก็มาทำบุญกับผู้หญิงอีกสองคน
มาถามว่าจะถวายเพลได้ที่ไหนยังไงดูดวงได้ที่ไหนเจ้าหน้าที่วัดก็เลยบอกว่า
พานไหว้ครูเนี่ยไม่มีใครพูดเลยว่าต้องใส่เงินเท่าไหร่
หลวงพ่อก็ไม่เคยเรียกร้องว่าต้องใส่เงินเท่าไหร่แต่ผู้หญิงคนนี้มาเปลี่ยนพานไหว้ครูร้อยหนึ่ง
แล้วก็หยิบพานหยิบซองสีขาวไปแต่เหมือนกับว่าเขาโวยวายว่าก็ใส่เงินในตู้แล้ว
ทำไมจะต้องใส่เงินในซองอีกลักษณะแบบนี้อันนี้เจ้าหน้าที่วัดบอก
ก็เลยเกิดปัญหาเป็นเรื่องเป็นราวตามที่เห็นในคลิป ส่วนคนที่ไปทำบุญที่วัดนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยเหมือนกันคนที่ไปทำบุญที่วัดก็บอกว่ามาที่วัดนี้หลายครั้ง
บางคนบอกมาสี่ครั้งไม่เคยรู้ว่าที่วัดนี้รับดูดวงเขาบอกเขาไม่รู้